คุณผู้ชมครับแปดนาฬิกาขออภัยหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ
ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อปฏิบัติการในการที่จะนำพา สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงนะครับ
เรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็เกิดขึ้นเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ครูบาบุญชุ่มเดินทางมาที่ถ้ำหลวงอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เดินทางมาแล้วเมื่อวันศุกร์กับวันเสาร์
ทำพิธีทั้งสองรอบเลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสองวันเนี่ย
วันสองวันเจอน้องแล้วก็มาเจอจริงช่วงดึกวันจันทร์
ใช่นะครับแล้วหลังจากนั้นท่านก็ทำพิธีปิดวาจา
แล้วก็ไปวิปัสนาอยู่ที่วัดเวียงแก้วนั่นเองนะครับ
แต่เมื่อวานี้ท่านเดินทางมาที่ถ้ำหลวงกันอีกครั้งนะครับ
ดังนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้
ที่ครูบาบุญชุ่มได้เดินทางมาถึงถ้ำหลวง
ก็นี่แหละครับผู้คนรอรับนะแล้วก็รอกราบครูบาบุญชุ่มนะครับ
มาถึงที่นี่ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะในการเดินทางมานะครับ
โดยการเดินทางมาครั้งนี้นะครับครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังแห่งรัฐฉาน
แล้วก็แห่งเมืองล้านนา ก็มาพร้อมกับญาติของทั้ง สิบสาม ชีวิต
ได้ร่วมกันทำพิธีแผ่เมตตาเพื่อเปิดทางถ้ำ
พร้อมนำผ้าไตรจีวร สิบสาม ผืนซึ่งเท่ากับจำนวนทีมหมูป่า
ที่ติดอยู่ข้างในเข้ามาทำพิธีในถ้ำนะครับ
ในพิธีพระครูบาบุญชุ่มได้นำดอกไม้บูชา
พร้อมเครื่องบูชาที่เตรียมไว้รวมกันไว้ในโตก
มีข้าวและอาหารขาวหวานพร้อมผลไม้
จากนั้นพระครูบาบุญชุ่มนำพระสงฆ์ไปประกอบพิธี

พระสงฆ์ทั้งหมดสวดมนต์ตลอดช่วงประกอบพิธี
จากนั้นพระครูบาบุญชุ่มนำกรวดน้ำและสั่นกระดิ่ง
ตีระคังพร้อมกับเป่าสัง
ทำพิธีครบทุกทิศและให้พระสงฆ์ทุกรูป
กรวดน้ำครบทั้งหมดนะครับ
โดยพิธีดังกล่าวเชื่อว่าจะทำให้ผลบุญ
ช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกประการ
เพื่อให้ทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงอย่างปลอดภัย
เรียกง่ายก็คือทำพิธีเปิดทางนั่นเองนะครับ
และพระครูบาบุญชุ่มนะครับยังได้มีการมอบจีวร
ให้กับญาติของทั้งสิบสามชีวิต
ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบอกว่า
เอาไว้ให้เด็กที่รอดชีวิตออกมาได้

เพื่อทำการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำหลวง

เห็นตามนิมิตรว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ

ฟังเสียงของพระครูบาบุญชุ่มกันครับ
เพื่อจะเอาชีวิตเด็กทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำตอนนี้ มีความปิติยิน
พระครูบาบุญชุ่มฉันก็ไปอธิษฐานอยู่

ถ้ำเอ่อไปอธิษฐานจิตที่
ศาลา รางน้ำสามคืนสองคืน ก็
อธิษฐานให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่นางนอนพญานาค
ทั้งหลายจงส่งจงปล่อยให้เห็น เพราะว่าในนิมิต
เห็นจริงๆว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่อีกวันสองวันกว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นตามสัจจะความจริง
แล้วเอ๋แล้วตอนนี้เด็กยังไม่แข็งแรงยังไม่ออกถ้ำก็รู้สึกเป็นห่วง ก็เลยมาขอวอนเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขาพญานาคเจ้าขอวอน อุทิศเด็กทั้งหลายนั่นน่ะ ถวายชีวิต เออบวชบูชาพระเจ้าเอาผ้าจีวรมาถวายในวันนี้ให้

แล้วก็เป็นช่วงที่พระครูบาบุญชุ่มได้พูดคุยกับทางพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย

แล้วก็ก่อนเดินทางกลับพระครูบาบุญชุ่มยังได้แจกพระผง

ใครก็อยากได้พระจากพระครูบาบุญชุ่มนะครับ
ก็เป็นการแจกให้กับเจ้าหน้าที่และก็สื่อมวลชน
บอกว่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ
แต่ว่าพระครูบาบุญชุ่มท่านก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับ
และตอนนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพ
พร้อมข้อความว่าขณะนี้นักเลงพระ
ทำการกว้านซื้อเหรียญพระครูบาบุญชุ่มจำนวนมากจนเกลี้ยงแผงเลยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหนักเลงพระไปเช่าพระครูบาบุญชุ่มกันหมดเลย

แล้วก็ตอนนี้มีคนจะหาเช่าเหรียญพระครูบาบุญชุ่มทุกรุ่น

ทำให้ราคาเหรียญพระครูบาบุญชุ่มเพิ่มสูงกว่าเดิม สามถึงห้า เท่า
อย่างเช่นเหรียญพระครูบาบุญชุ่มปี สองพันห้าร้อย
จากราคา หนึ่งพัน บาท ตอนนี้เป็น ห้าพัน บาทต่อเหรียญแล้วนะครับ
ส่วนเหรียญพระครูบาบุญชุ่มที่ขยับราคาแพงที่สุด

จากราคา สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
ตอนนี้พุ่งสูงขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะครับ
ตอนนี้เซียนพระต่างก็อยากจะเก็บสะสมเหรียญของพระครูบาบุญชุ่มทั้งสิ้นนะครับ
ทีมข่าวของเราได้มาด้วยพระผงของครูบาบุญชุ่มที่ท่านแจกให้

เดี๋ยวรอคุณทัศนัยกลับมานะคะ